นี่ชาวบ้านบอกว่าเป็นสัตว์เหมือนกันแต่ไม่วิ่งหนีจ้ะ

งูจงอางมันเข้ามาในบ้านคน
แล้วถามว่าระหว่างงูกับบ้านเลขที่คนดูอะไร

เนี่ยคุณผู้ชมเกิดขึ้นที่จังหวัดเลยนะคะ
กู้ภัยก็ต้องลงพื้นที่ไปบ้านของคุณสุริยาชาพักดีนะคะ
มีงูจงอางเลื้อยเข้าไปในบ้านของเขา
บ้านเลขที่หนึ่งร้อยยี่สิบห้าบ้านห้วยโตกตำบลนาโป่งอำเภอเมืองเลย
กู้ภัยลงพื้นที่ไปเสร็จปุ๊บโอ้โหชาวบ้าน
นี่ไงออกมาแล้วมุงดูเป็นสิบค่ะ
แล้วมันตัวใหญ่มากยาวสามเมตร
นอนขดอยู่ตอนแรกมันไม่ให้ใครเข้าไปใกล้เลยนะ
มันขู่ฟ่อฟ่อเลยนะคุณ

ทำไมจับงูต้องใช้เวลา ยี่สิบ นาทีเท่ากันหมดเลย
ใช้เวลาสักประมาณยี่สิบนาทีจึงจับได้นะคะ
ชาวบ้านเฮลั่นเลยค่ะได้มันมาแล้ว
แล้วก็บอกเลยนะคะบอกว่าไม่เคยแล้วนะชาวบ้าน
บอกว่าไม่เคยเห็นงูจงอางตัวใหญ่ขนาดนี้
คาดว่าช่วงนี้เป็นช่วงฤดูผสมพันธุ
ก็เลยทำให้งูเนี่ยเลื้อยออกจากป่ามาหาคู่
แล้วมาอาศัยซุกตัวอยู่บ้านเรือนประชาชน
ส่วนเจ้างูตรงอางที่จับได้เนี่ย
ก็เอาไปปล่อยแล้วปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไปนะคะ
แต่เรื่องของบ้านเลขที่นี่เก็บไว้ก่อนเนอะ
ยังไม่ออกนะยังไม่มีการออกรางวัลเนอะ